ร้องได้ให้ล้าน

ดับเบิลช็อตหอมเข้มเต็มช็อต

กู้ง่ายไว้ใจเรา
ที่แสนอาลัย

หากแม้นเจ้ามีชายอื่น

ให้น้องโชคดี
ต่อแต่นี้จะไม่รักใคร
พี่ถึงนอนร้องไห้
เสียใจเพราะจดหมายผิดซอง
ช้ำใจเพราะจดหมายผิดซอง เป็นไงคะพี่กบ เป็นยังไงเป็นยังไง เสียวนะ กดดันนะ รู้สึกเสียวๆสักนิด เสียวเสียว ครับ ไม่ได้ร้องเพลงนี้มานานหรือยัง
ครั้งสุดท้ายได้ร้องเพลงนี้กี่เดือนกี่ปีแล้ว ได้ร้องเพลงนี้เมื่อ ปีที่แล้วนี่ตอนใกล้ๆสิ้นปี
ครับผมครับ ค่ะ อืมก็ถือว่านานทีเดียวแล้วเพลงนี้ก็ค่อนข้างจะ
เก่า ครับ หวาดเสียวนะถือเป็นการตัดสินใจที่สุ่มเสี่ยงหรือเปล่าพี่กบครั้งนี้ ครับผมครับ พี่กบค่ะมีจุดไหนที่เรารู้สึกไม่มั่นใจบ้างไหมหลังจากร้องไปแล้ว น่าจะเป็นท่อนที่ว่า
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะถูกหรือจะผิด
นี่คือเกมค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ

เราต้องรู้แพ้รู้ชนะเป็นธรรมดาของเกมครับผมครับ นี่
รักพวกคุณทั้งสามคนก็ตรงนี้ค่ะ
ทุกคำถามมีคำตอบแบบด้านบวกมาเสมอเลย

ท่านมีรอยยิ้มสีหน้าท่านมีความสุขตลอดกับเขาสามคนนี้
รู้สึกว่าเป็นทรัพยากรที่ท่านภูมิใจ
ก็ คนหลายคนในโลกนี้ไม่รู้เนาะว่าคนพิการคิดยังไงฮะ

ตัวอย่างของการคิดบวก ค่ะ
เราไม่ได้เห็นคนพิการอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
เราได้เห็นทูตของความสุขที่อยู่ตรงนี้
เราได้เห็นตัวแทนแห่งความสุข
ซึ่งเราคนปกติธรรมดาบางคนอาจจะแตะไม่ถึงฟิลตรงนี้เลยด้วยซ้ำ
แต่หลังจากดูตรงนี้แล้วคุณผู้ชมต้องกลับไปตึกตองดูให้ดีนะคะ

เพราะฉะนั้นหาความสุขให้เจอเหมือนเขาเหล่านี้ค่ะ
แล้วชีวิตจะมีความสุขนะคะ นะครับ
เอาละครับ ทั้งสามท่าน จับมือกันไว้ให้ดีนะครับ
มาถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับ
และนี่ก็คือเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณกบร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
คุณกบร้อง

คุณกบร้อง

คำสร้อยนะฮะ

ตอนนี้พี่กบรู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึก

อืม คนที่ไม่เคย ทำอะไรผิด

บาทนะครับ มี

สมเอาไว้ ในปี

กบ สามสหายหัวใจไร้กังวลครับผมครับ ณ

ไร้กังวลครับผมครับ วันนี้

กบ กอดกันหน่อยดีกว่าอะพี่แซนนะพี่ปีชานะปลอบใจพี่กบ นะครับ ครับ ขอจังก็แล้วกันนะ นะฮะทางนี้ครับ

พวกเราคะ รักพวกเขาไหม
คะ เห็นพวกเขาแล้ว

คะ พวกเขา

ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ครับผมครับขอบคุณ นะครับทั้งสามท่านนะครับ

ครับ สวัสดีครับ

สู้ไหม
ถึงวันแม่ทีไร